ซึ่งเป็นเพื่อนข้างห้องเช่าเนี่ย แล้วก็เบิ้ลเครื่องยนต์เบิ้ลเครื่องรถกระบะใส่
เสียงดังตลอดวันตลอดคืนและสุดท้ายยังหาเรื่องอีกนะฮะ
ควงมีดมาหาเรื่องเขาด้วยไปดูคลิปที่ถ่ายไว้กันนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นฮะแต่สุดท้ายเมื่อกี้เห็นผู้ก่อเหตุไหมครับ
ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
ขณะที่ผู้เสียหายกลับจากที่ทำงานแล้วก็นั่งกินข้าวอยู่ภายในห้องพัก
จู่นะครับมีนายแก๊ปนายแก๊ปไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
อายุประมาณยี่สิบกว่าปีเท่านั้นเองเช่าอยู่ห้องแถวเดียวกันนี่แหละครับ
ขับกระบะมาจอดแล้วก็เบิ้ลเครื่องยนต์ใส่เสียงดัง
แล้วก็ตะโกนโหกเวกโวยวายท้าทายให้ผู้เสียหายออกมานอกห้องพักนะครับ
ทั้งที่ผู้เสียหายก็บอกให้ใจเย็นใจเย็นก่อน

แต่ว่านายแก๊ปวิ่งเข้าไป

ทำท่าจะกระโดดถีบผู้เสียหายด้วย
แล้ววิ่งกลับมาที่กระบะหยิบเอามีด
ทำท่าจะไปฟันผู้เสียหายด้วยนะฮะ
เพราะดีผู้เสียหายเนี่ยคุณปิดประตูทันนี้จังหวะนี้
โอ้โหเอามีดวิ่งไปหา

ดึงประตูให้ผู้เสียหายจะออกมาให้
ผู้เสียหายพยายามให้ผู้เสียหายออกมาข้างนอก
ผู้เสียหายก็เลยโทรแจ้งเจ้าของห้องเช่า
แต่ว่านายแก๊ปก็ข่มขู่แล้วก็ฟันแฟนของผู้เสียหายด้วยนะ
แต่มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าของห้องรีบเข้ามาห้ามปราม
ก็ทัวร์ตัวของผู้เสียหายก็ไม่ถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
แต่ก็มีการโพสต์เรื่องนี้เตือนภัยเอาไว้

ทั้งต้นโพสต์เองหรือว่าผู้เสียหายเองนะครับ

ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันมีสาเหตุมาจากอะไร
นายแก๊ปถึงมาอารวาสตรงนี้นะครับ